วันนี้เราต้องจับตาไปที่การประชุมร่วมระหว่างคอรมอกับคอสชนะครับ
เพื่อทำประชามติหลังร่างธรรมนุนนั้นมีการจัดทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ก็มีการเตรียมอนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
นั้นกู้เงินระยะสั้นนะครับมีการต่อสัญญาวงเงินกู้แปดร้อยล้านบาทด้วย
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ซึ่งการประชุมร่วมครม.และคสช.ในครั้งนี้
ถือเป็นการประชุมครั้งแรกในปี สองพันห้า
นอกจากการหารือในการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ
ที่ประชุมจะมีการพิจารณาในส่วนของการติดตามปัญหางานด้านต่างๆทั้งหกด้านของคสช.ด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนที่จะมีการประชุมร่วมครม.คสช.ที่ด้านหน้าประตูหนึ่งนะคะ
นายประกิตประทุมชาติชาวจังหวัดระยองค่ะพร้อมครอบครัวก็ได้นำลงศพบิดา
มาขอพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ประตูทางเข้าทำเนียบตรงสะพานชมัยมรุเชษค่ะ
เพื่อยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมกรณีถูกโกงที่ดินกว่า ยี่สิบห้า ไร่

ทั้งที่เข้าใจว่าเป็นเพียงการกู้เงิน
แต่ภายหลังกลับพบว่าที่ดินโดนขายไปแล้ว
จึงขอให้นายกรัฐมนตรีให้ความช่วยเหลือค่ะ
เพราะไม่มีที่อยู่และที่ดินทำกิน
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยเข้าร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราว

แต่ไม่ได้รับการประสานงานช่วยเหลือจึงเดินทางเข้าพบนายกรัฐมนตรี

ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการรับเรื่องแล้วก็จะติดตามให้ค่ะ
ขณะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ปลัดกระทรวงพลังงานค่ะก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดแสดงผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานในโรงงานโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษมประจำปี สองพันห้า
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะก็นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมงานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ห้าค่ะ
ส่วนสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์กรมหาชนค่ะ
นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเช่นกันค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดแสดงนิทรรศการ
เพื่อรณรงค์กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้โครงการปิดเทอมนี้สนุกคิดสนุกเรียนรู้สู่อนาคตค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวตอนหนึ่งนะคะถึงนโยบาย
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลค่ะ
ว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆเพิ่มมากขึ้น
มีการฝึกฝนกระบวนการคิด
รวมถึงการเรียนรู้ที่จะบูรณาการการจัดการศึกษา
ทั้งด้านวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังต้องส่งเสริมให้เด็ก
มีทักษะในการเขียนเรียงความย่อความและสรุปความ
รวมถึงต้องฝึกฝนให้เขียนและได้ได้คิดได้รวดเร็วขึ้นค่ะ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมครม.คสช.ที่ตึกสันติไมตรี
ในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้า
โดยก็มีวาระสำคัญคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า
ในประเด็นการออกเสียงประชามติ ซึ่งเดิมไม่ได้กำหนดว่าจะใช้หลักเกณฑ์ใด
ในการผ่านหรือไม่ผ่านการออกเสียงประชามติไว้ให้ชัดเจน
โดยคาดว่าที่ประชุมจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้
โดยให้นับคะแนนเสียงเกินข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงค่ะ
ทางนี้ค่ะที่ประชุมนะคะจะไม่กำหนดเงื่อนไขว่าจะเดินหน้าอย่างไร
หากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ
และอาจจะส่งผลให้ประชาชนไม่ออกมาลงคะแนนเสียงประชามติได้ค่ะ
จึงขอรอให้ผ่านการทำประชามติไปก่อน
จึงจะกำหนดได้ว่าควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้า
ครั้งนี้นะคะถือเป็นการแก้ไขครั้งที่
ตั้งแต่มีผลบังคับใช้มาค่ะ
ส่วนวาระในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะพิจารณา
ร่างข้อบังคับการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ว่าด้วยการกำหนดอัตราค่าโดยสารวิธีการจัดเก็บค่าโดยสาร
และการกำหนดประเภทบุคคลที่ได้รับการยกเว้น
ไม่ต้องชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานคร
สายเฉลิมรัชมงคลค่ะ

กู้เงินระยะสั้นโดยต่ออายุสัญญาเงินกู้
วงเงินแปดร้อยล้านบาทด้วยค่ะ

ภัยแล้งหลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

ได้มีการอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือภัยแล้ง

ก็ได้มีการติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือเกษตรกรด้วยค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณครับติดตามผลการประชุมช่วงบ่าย
โดยเฉพาะมาตรการเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแรงให้กับเกษตรกรนะครับ